จากจังหวะโดนรุมสองแล้วแก้ไขด้วยไหวพริบไขว้บอลให้เพื่อน
เป็นสเต็ปจากห้องเย็นท่าข้ามคทาวุฒิผู้พันเจอราชนาวีบีบตรงริมเส้นแต่ไม่
เป็นปัญหา โชว์ลีลาโยกขวาซ้าย ขวาซ้ายจนโดนเตะหงาย สุดท้ายห้องเย็นท่าข้ามชนะ สาม ประตูต่อ สอง ปิดท้ายด้วยท่ายากจากเนโต้ดาวเตะบราซิลของบางกอกซิตี้ที่
บอลข้ามศีรษะแล้วตามมาเล่นต่อ แม้จะกดศูนย์ไม่ติด แต่ความคิดสร้างสรรค์ต้องบอกว่าให้ผ่าน
เสียดายที่แพ้สิงห์สมุทรสาครหนึ่งประตูต่อสาม